ใช่ค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
ไปลุยเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

อ้าว
อืมอืมอะเร็วนักมาอีกแล้ว speed เหมือนเมื่อกี้เลยขอแบบ

ค่ะ อ่าเห็นไหม เดี๋ยวก็มาก็ได้

อืมทำอะไรเกรงใจน้องกูด้วย

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

ไปไปเร็ว
ไปเร็วไปเร็ว เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

โยธินพัฒนาซอยเก้าครับผม

ใกล้คุณเขาบอกว่าห่างจากเชกบประมาณ หกร้อยห้าสิบ เมตร

ถึงแล้วอยู่นี่ เอาไปเล
ร้านอาหารอิตาเลียนฝรั่งเศส ไทย
จุดเด่นที่ขึ้นชื่อนั่นก็คือ
เรื่องของรสชาติของอาหารที่เหมือนต้นตำรับแท้
ที่ไม่ว่าใครได้มาลองรับประทาน

ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ซอยโยธินพัฒนา

ทีมคุณพลากุ้งวางเงินจำนวน สองพันห้าร้อย บาท

ท่องสูตรคูณแม่สิบสองครับ

สองสี่สี่สิบแปดสิบสองห้าเป็นหกสิบ

เจ็ดสองสองเจ็ดแปดสี่สองแปดเก้าสิบหกสองเก้า

ดสองสิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสองสิบเป็นร้อยยี่สิบสองสองสาม

ครับ อ่า เอ้ย เย้ วิซันสลัดวะ สุดยอด เรียบร้อยเชฟ

โอเคเชฟขั้นนี้นะครับ

ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน สองพัน บาท ไปเร็ว
ร่อยว่ะ เฮ้ยกิน อ๋อกินข้าวเหนียวดำ โอ้ยสบาย

ทำให้ได้กลิ่นของปลาหมึกและรสชาติของเนื้อปลาหมึกแท้ๆคำโต
ผัดรวมไปกับข้าวทำให้ข้าวริซอตโต้จานนี้มีกลิ่นของปลาหมึกและสีดำที่เป็นเอกลักษณ์จากหมึกดำ
ชวนน่ารับประทาน

ไว้พี่หนูชอบมากเลยริซอตโต้

เสร็จแน่เสร็จแน่เอา ไว้เอาไว้ เอาไว้ อะไรก็ วาย มา

สบายเลย ทั้ง วัน อื ม อืมอร่อยจริงอร่อย
จริงอันนี้อร่อยจริง อร่อย ไอ้ผ้า

บอกแล้วให้กินแบบผู้ดีอย่าปากดำ

พวกคุณอะกินอะไรไม่ค่อยสะอาด

อืม
โอ้โห มามยายปิกนะ

เร็วเร็วเร็วเร็ว มา

ก่อนเราอีกแล้วอะ เร็วสิเร็วสิไหนบอกว่าชอบกินไง หมด แล้ว ไป เลยป่ะ ไปเลยป่ะ หืมแป๊บ นึงสิพี่มันกิน มากๆมันก็เลี่ยนอะ

นี่แหละพอ เออเออกักกัก

พอแล้วให้ถอยเอง

มา ไม่ไหวแล้วพี่ร้านต่อไปใช้ตัวช่วยเถอะ

แต่คุณอันตรายหนึ่งพอร้านสุดท้าย

เราวางแค่สามร้อยเรากินไหวอยู่แล้วพี่

อ้าว ทำไมพี่ทำไมพี่ก๊อฟจอดรถอย่างเงี้ย เอ้า ไอ้ฟู พี่ไม่ได้จอดไอ้ฟูมันแกล้ง เฮ้ยแต่ดีแล้ว